สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ในขณะที่ยื่นชื่อพยานเข้าไปสามปากในชั้นอายการในกรณีที่ขอความเป็นธรรมใช่ไหมคะ
สามปากที่ยื่นเข้าไปนอกเหนือจากนี้เรามีหลักฐานอะไร
ทางนิติวิทยาศาสตร์มีคลิปเสียงมีคลิปวีดีโอมีภาพถ่าย
แน่นอนเราก็ต้อง มีเราต้องเสนอเข้าไป มีไหม
แล้วก็เราก็ต้องเราก็ต้องให้สืบส่วนพยานวัตถุพยานเอกสาร

เพื่อให้นำสืบแสดงเอาเข้าสำนวนพนักงานอายการ
เมื่อพนักงานในการได้มีคำวินิจฉัยได้รับทราบพยานหลักฐานที่เราเสนอเข้าไปแล้วนะฮะ
ท่านก็จะมีความเห็นที่เปลี่ยนแปลงคำสั่งของพนักงานสอบสวนได้

สมมุติไม่ก็ผมก็ฟ้องไว้แล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็เป็นความเห็น
ก็เป็นดุลพินิษฐ์ของท่านท่านบอกว่าผมเสนอเข้าไปท่านบอกว่าไม่เห็นพ้องด้วย
ไม่ต้องมาสอบเพิ่มหรอกอันนี้ก็เพียงพอแล้ว

เรื่องนี้เนี่ยนอกจากผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยจะถูกกล่าวหาในเรื่องแจ้งความเท็จแล้วเนี่ย
ในเรื่องของการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในฐานะผู้สนับสนุนด้วย
จึงจำเป็นจะต้องมาพิจารณาว่าเรื่องนี้มันมีความเกี่ยวพันกันหรือเปล่านะครับ
ซึ่งในที่สุดทางคณะทำงานก็พินาแล้วเห็นว่า
พฤติการของคดีแล้วก็การกระทำเนี่ยมีความเกี่ยวพันกันเป็นเรื่องเดียวกัน
ซึ่งอยู่ในอำนาจของ สำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตโดยมิชอบ
นะครับคณะทำงานก็เลย สั่งลงไปในสำนวนว่าให้คืนสำนวนเรื่องนี้ให้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามเนี่ย
นำสำนวนไปดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ไม่ใช่การยุติการดำเนินคดีนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการคืนสำนวนการสอบสวน ให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการต่อไปนะครับ
เพราะพฤติการแห่งคดีนี้ที่เราดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันเกี่ยวพันกัน
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเอาไปส่งปปชนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็รอแถลงข่าวกันนะคะ
ซึ่งนั่งกันหลายท่านนะคะคุณผู้ชม
เนื้อหาออกมางงค่ะดิฉันเนี่ยงงเองก็ได้ค่ะ
ทำไมดูสั้นทำไมไม่เห็นบอกอะไรยังไง
แล้วมีคนคิดไปขนาดที่ว่าอย่างนี้แปลว่าสำนวนมันไม่มีน้ำหนักใช่ไหมคะ
ถึงส่งคืนตำรวจทำแบบนี้เอ๊ะมีใครพยายามจะเข้าหาอายการหรือเปล่า
ไปนู่นกันเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะคุยกันขอย้อนนิดเดียว
เมื่อวานี้นะคะคุณวรยุทธ์ทนายความของครูปรีชามานั่งอยู่
คือจริงคุณวรยุทธ์แจกแจงให้เราฟังตั้งแต่ครั้งแรกที่มาออกรายการนะคะ
คือแยกเป็นแบบนี้สิ่งที่ถึงมืออายการก่อนหน้านี้แยกเป็นสองชิ้นก็ได้
แยกเป็นสองชิ้นชิ้นแรกเนี่ยนะคะคือ ครูปรีชาและเจ๊บ้าบินโดนแจ้งความ
ข้อหาคือแจ้งความเท็จ ตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้อง แล้วก็ส่งถึงมืออัยการนะคะ
อีกชิ้นหนึ่งก็คือว่าหมวดจรูนถูกแจ้งความนะคะ
ข้อหาอะไรอะ ยักยอกทรัพย์ของตกอะไรนั่นน่ะนะคะที่บอกอะแล้วตำรวจเนี่ยมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
สั่งไม่ฟ้องแต่ก็ต้องส่งถึงมืออายการเช่นเดียวกัน
วันนี้เรื่องที่ออกมาออกมาเรื่องเดียวก่อนนะคะคุณผู้ชม
ฉันก็ตามหาข่าวอ่านเอ๊ะท่านลืมพูดหรือเปล่านะเอ๊ะทำไมไม่มีรายละเอียดออกมา
ชิ้นที่ว่านี้วันนี้ที่ออกมาคือกรณีของครูปรีชากับเจ๊บ้าบินนะคะ
ที่โดนเรื่องแจ้งความเท็จอันนี้เนี่ยความเห็นของอายการหลังจากตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
คือส่งกลับไปตำรวจค่ะส่งกลับพนักงานสอบสวนก็คือส่งกลับไปตำรวจ
ส่วนอีกชิ้นหนึ่งของหมวดจรูนเนี่ยยังไม่ได้พิจารณา
วันนี้รายละเอียดก็คือว่าตกลงส่งกลับตำรวจความหมายมันแปลว่าอะไรคะ
ในการสู้คดีกันหนึ่งท่านจะคุยกันกับเรานะคะ
ท่านรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดดิฉันออกเสียงท่านชื่อท่านเนี่ยถูกต้องนะคะ
ทรัมป์ค่ะ ทรัมป์จริงค่ะ มาจากภาษาต่างประเทศจริงๆชื่อนี้นะคะ
รองโฆษกทรัมป์ชาลีจันทร์สวัสดีค่ะ

เราเรา ตอนก่อนเข้ารายการเราไม่ได้คุยเรื่องประเด็นกันเลยนะคะ
คุยเรื่องว่าเสียงชื่อของท่านออกว่ายังไงเป็นภาษาต่างประเทศมา

ไม่ใช่รองประธานาธิบดีเป็นรองโฆษกนะคะ
วันนี้คิดถ้าจะคิดนะคะคิดไปได้ไกลเลยค่ะ
มันแปลว่าอะไรนะอายการตั้งคณะกรรมการโอ้โหให้เรารอตั้งนาน
สุดท้ายส่งคืนตำรวจอ้าวยังไงคะท่านกลับไปเริ่มต้นกันใหม่เหรอคะ

ก็กลับไปเริ่มต้นกันใหม่นะครับในในในฐานความผิดที่ที่ที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
จริงแล้วการมันเป็นเรื่องปกติไหมคะ?
การที่พอถึงมืออายการเสร็จแล้วอายการส่งคืนพนักงาน
เจ้าพนักงานก็คือตำรวจมันเป็นเรื่องปกติไหมคะการส่งคืนแบบนี้ค่ะ
ก็มีอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะอาจจะอาจจะคือต้องเข้าใจว่า
ในเรื่องของกระบวนการ ยุติธรรมทางอาญาเนี่ย
เราก็จะมีเรื่องของเขตอำนาจศาล
เราก็จะมีเรื่องเขตของการสอบสวน

อายการเนี่ยก็มีสำนักงานที่รับผิดชอบตามเขตอำนาจศาลนะครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยมันก็มีเหมือนกันที่
ประเภทของคดีที่อาจจะมีการสับสนกัน
แล้วก็ส่ง ผิด เขตอำนาจ ของหน่วยงานก็มีเหมือนกันนะครับ
อาจเป็นที่มาของการไปส่งคืน
ทีนี้ดิฉันไม่รู้กฎหมายนะคะขอถามละเอียดเลยนะคะ

อายการจะบอกตำรวจว่าส่งมาผิดที่แล้วครับอย่างนี้หรือเปล่าคะ
แต่ว่ามันอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิด
หรือเกิดจากความสับสนได้

ทาง ครูปรีชาเนี่ย ที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
เขาถูกข้อหาว่าแจ้งความเท็จ นะครับ
แล้วก็รู้ว่าไม่มีความผิดอาญาแจ้งว่ามีความผิดอาญาเกิดขึ้น

ซึ่งเขาก็เลยมาส่งให้ที่ สำนักงานอายการคดีอาญา
ที่ต้องไปขึ้นสารอาญาที่รัชดา
เพราะเขาเข้าใจอย่างนั้นไง

แต่นี่เนื่องจากว่าการกระทำของในขณะเดียวกันเนี่ย
ก็มีการนำสำนวนสำนวนสอบสวนเนี่ย
ซึ่งมีครูปีชาเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยอีกเหมือนกันเนี่ย

สำนักงานป้องกันปราบปรามทุจริต

ผู้ถูกกล่าวหาขอโทษผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เป็นผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่ง
แล้วก็มีครูปีชาแล้วก็เจ๊บ้าบิน อ่า
อีกสองคนเนี่ยก็มีการตั้งข้อหาว่า

เพราะว่าเราทางคณะทำงานนะครับ
พิจารณาดูแล้วเขาเห็นว่ามันคือเรื่องเดียวกัน
การกระทำอันเดียวกันนะครับ
เกี่ยวเนื่องกันเป็นเหตุการณ์เดียวกัน

เราจะมองข้อหาว่าเป็นคนละมาตรา

การกระทำเนี่ยเหตุการณ์เนี่ย

ผลสุดท้ายมันคืออันเดียวกัน
ก็คือมีการสร้างหลักฐานเท็จ
เพราะเอิญมีเจ้าพนักงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

ไปที่ปปช.
ซึ่งไม่ใช่อำนาจของพนักงานสอบสวน

ขอขออภัยนะคะถ้าสมมุติคำถามมันดูแบบ

คือตำรวจเขาใช้กฎหมายเขาต้องทราบสิคะท่าน
เขาเป็นผู้สอบมาเขาเป็นผู้รวบรวมหลักฐาน
มีรายชื่อพยานมีทุกอย่างอยู่ในมือ

ตำรวจต้องทราบตั้งแต่ต้นสิคะว่า

ไม่งั้นตำรวจเขาจะไปส่งอายการทำไมคะ?
เขาก็เข้าใจว่ามันแยกกันไงครับ

ของ ของครูกับเจ๊บ้าบิน

แต่นี่บังเอิญเขาเอาสองคนพ่วงเข้าไปด้วยในฐานะผู้สนับสนุน

แต่ขณะเดียวกันเขาก็ทางตำรวจก็คงจะเข้าใจว่า
ครูบ้าบินกับครูปีชาซึ่งก็ผิดฐานแจ้งความเท็จ
ก็เลยมาส่งสำนวนให้ที่นี่
สอบแจ้งข้อหาเขาอย่างนี้แล้วก็มาส่งสำนวนให้ที่
ที่ทางอายการโดยไม่ผ่านทางปปชนะครับ
ท่านรองค่ะอันนี้ถือว่าเป็นความเห็นที่แตกต่างกันในข้อกฎหมายใช่ไหมคะ
ก็จะพูดอย่างนั้นก็คง ไม่ใช่ข้อเท็จจริง
คือเรียนกำลังจะบอกว่าคืออันนี้มันแปลว่าอย่างนี้นะคะ
คือการที่อายการส่งกลับไปตำรวจมันแปลว่าอายการกำลังจะบอกตำรวจเป็นในหรือเปล่า
ว่าแจ้งความเท็จเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักมันมีความหมายนี้ไหมคะไม่ใช่
ผมจะเรียนอย่างนี้ว่าเรื่องนี้คือส่งสำนวนคืนให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
เนื่องจากการควบคุมตัวผู้ต้องหาอยู่ที่ศาลเนี่ย อัยการก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลพอดีมันครบขัง วันนี้นะครับ ก็ไปยื่นแต่เมื่อวานแล้วว่า ว่าเราเราขอปล่อยตัวซึ่งศาล ก็อนุญาตก็ปล่อย ตัว ปล่อยตัวเอ่อ ทั้งสองท่านแล้วนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ปล่อยตัวทั้งสองท่านเลยอาเ พราะว่า
แต่ต้องเรียนว่าไม่ใช่เป็นการสั่งลงไปในเนื้อหาของคดี
เราไม่ได้วินิจฉัยว่าเขาจะผิดอะไรหรือไม่ผิดอะไร
เพราะเอาเข้าจริงเนี่ยข้อหาแจ้งความเท็จที่มีการแจ้งเนี่ย
ทางปปชก็ดีอันนี้เป็นไปดูกฎหมายนะครับ
และศาลปราบปรามทุจริตซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้
ก็มีอำนาจที่จะพิจารณาข้อหาที่เกี่ยวพันกันด้วยได้
คือเอางี้นะคะถามแบบดิฉันก็ไม่รู้กฎหมาย
แต่สงสัยเหมือนชาวบ้านทั่วไปคืออย่างแรกเนี่ย
ท่านกำลังจะบอกว่าอายการไม่ได้กำลังจะบอกว่า
ตำรวจตีความข้อกฎหมายผิดใช่ไหมคะ?

การไม่ได้ส่งกลับคืนไปเพื่อส่งสัญญาณว่า
ครูปีชากับเจ๊บ้าบินถูกกล่าวหาโดยไร้น้ำหนัก

อายการไม่ได้มีใครพยายามจะเข้ามาล็อบบี้
เรียนทราบว่าแต่ละส่วนของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย

เจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย
มีอัตราโทษที่สูงกว่า

สมมุตินะคะคนคนหนึ่งถูกข้อเก่าหา
ข้อกล่าวหาแล้วสมมุติเขาถูกพิจารณาว่าผิดจริง

แต่คือโทษที่สูงที่สุดในข้อกล่าวหา

เช่นเดียวกับอันนี้เหรอคะความหมายคือเหมือนกันอันนี้ไหมคะ

สมมุติว่าส่งไปไปที่ตำรวจแล้วตำรวจส่งต่อปปช.

คือโทษจะผิดแรงกว่า

ถ้าไปผิดที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่

อายการจะรับเผือกร้อนจะโดนวิจารณ์เอง

นี่ก็จินตนาการวันนี้ไปขนาดนั้นเลยนะ

ทีนี้แล้วไม่ได้มีความขัดแย้ง

ก็ถามเหมือนเมื่อสักครู่นี้ว่าตำรวจเขาต้องรู้สิคะ
เขามีทุกอย่างอยู่ในมือแล้วเขารู้ข้อกฎหมาย
เขาต้องรู้สิคะว่ามันมาถึงมืออายการได้

มันอาจจะแยกกันพิจารณาเขาอาจจะมองอย่างนั้นนะครับ ค่ะ

เขาก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน

เพื่อจะให้มีการสร้างหลักฐานเท็จ
เพื่อจะนำไปสู่การเรียกร้อง

ตำรวจรับเสร็จแล้ว

ว่าผมก็ยันว่าผมคิดว่า
สามารถที่จะฟ้องโดยทางนี้ได้อย่างนี้ได้ไหมคะ?

ไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของตำรวจเหรอคะ ไม่หรอกครับ

ถ้าสมมุติว่าปปชเขาบอกไม่เกี่ยวกับเขาสมมุติ

คือแต่ว่าต้องผ่านปปชเห็นซะก่อน

ตำรวจจะส่งสวนกลับมาเลยไม่ได้เหมือนเป็นการยัน

ตอนนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาก็ส่งไปที่ปปชนะครับ

ทีนี้ค่ะอันนี้ไม่ได้เหมือนกับ

ที่อายการสั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มใช่ไหมคะ?

แล้วถ้าดูจากสำนวนของเนี่ย
ก็ไม่ได้มีส่วนใดที่อายการจะเห็นว่าควรจะสอบเพิ่ม

คือเรายังไม่ได้ลงไปดูในเนื้อหาของคดี

อย่างนี้เท่ากับ เพียงแต่เราดูเบื้องต้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่า

ต้องเป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้

ว่าเขามีกี่ปากมีคลิปกี่คลิป
มีใครที่จะแบบส่งขึ้นสู่ศาลถ้ายังไงคะ?
ผมก็คิดว่าพนักงานอายการก็คงจะดูในรายละเอียดว่า

ว่ามันอยู่ในอำนาจของศาลไหนหรือหน่วยงานไหนก่อน

ที่พอดูแล้วเราเห็นว่าไม่น่าจะอยู่ในอำนาจของสารอาญาหรือพนักงานสอบสวน
จริงแล้วเนี่ยมันมีพระราชบัญญัติ ปปชนะครับกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้เหมือนกันว่า
ถ้าพนักงานสอบสวนเป็นคนริเริ่มคดีนะครับ
เราเห็นแล้วว่าเป็นเรื่องข้อหาที่เกี่ยวกับปฏิบัติหน้าที่

ก็ต้องส่งสำนวนให้ให้ปปชภายในสามสิบวัน
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แปลด้วยว่าสำนวนอ่อน

ไม่ได้แปลว่าสำนวนอ่อนไม่ได้แปลว่าควรจะสอบเพิ่ม
ควรจะมีหลักฐานเพิ่มไม่ได้แปลใดทั้งสิ้น
แค่เป็นเรื่องการมองในแง่ของเขตอำนาจเฉย
ใช่ครับ ใช่ไหมคะว่าอำนาจนี้ไม่ใช่สารอาญาหรอก ใช่ครับ

ใช่ครับ แต่ว่าถ้าจะมีสอบเพิ่ม

แล้วเห็นว่ามีประเด็นที่เขาอาจจะต้อง

คดีอะไรที่เกี่ยวกับ ปราบปรามทุจริตโดยมิชอบ

หาข้อเท็จจริงว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรอย่างนี้

จากมือนึงส่งต่อถึงมือหนึ่งเข้าใจ

คือเขาทำสำนวนเขาไม่ติดต่อกันนอกรอบกับอายการเหรอคะ?

ท่านผมต้องมีอันนี้ผมจะเขียนแบบนี้
ผมจะชงไปในลักษณะแบบนี้

คือต้องกระดาษต่อกระดาษส่งกันต่อมือเหรอคะ?

ก่อนที่ตำรวจจะสรุปสำนวนแล้วส่งถึงมืออายการตามกระบวนการ

เอางี้นะคะดิฉันเป็นชาวบ้านฉันก็จะรู้สึกว่า
ทำไมใช้เวลาแล้วสุดท้ายส่งมา

เอ้าชาวบ้านเขารอดูอยู่ว่าลอตเตอรี่เป็นของใครคะท่าน เอ่อผมก็เห็นอย่างนี้จริงๆจริงๆก็ผมเชื่อว่า คณะทำงานกับทาง ทางอัยการเนี่ยนะครับทาง สำนักงานคดีอาญาก็คงจะมีการประสานงานและพูดคุยกันอยู่บ้าง แต่เหตุที่ว่า เรายัง ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เห็นในตัวสำนวนจริงๆนะฮะแล้วก็เขาอย่างดีที่สุดเขาก็คงมาบอกว่าเรื่องเป็นอย่างนี้นะฮะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นคนละเรื่องคนละกรรมหรือคนละขั้น
คนละตอนสมมุตินะเราเรายังไม่เห็นสำนวนเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอส่ง

มีมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันออกไป

สรุปแล้วเป็นเรื่องปกติกับการที่อายการจะ
เหมือนกับมีความเห็นว่าส่งกลับตำรวจ
เพราะอายการมองว่านี่ไม่ใช่เขต
ไม่ใช่เรื่องที่จะอยู่ในเขตอำนาจสารยุติธรรม

เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมีอยู่บ้างเหมือนกันผมก็ไม่ได้ว่า มันไม่ค่อยเกิดเยอะหรอกครับส่วนใหญ่มันก็จะชัดเจนว่าเราแบ่งเขตอำนาจ น้อยไหมคะ นี่ไงนี่ไงเขาก็เลยสังเกตกันไงคะท่าน มันไม่ได้เกิดขึ้น
อย่างนั้นแต่ว่าแต่ว่ามันก็มีมันก็มีที่จะเกิดขึ้นได้ ดิฉันถามแบบคนไม่รู้กฎหมายค่ะถามเยอะไปนิดนึงแต่เดี๋ยวถามอีก
อีกสำนวนนึงเนี่ยนะคะตำรวจสั่งไม่ฟ้อง
พยานที่ส่งไปแค่สามปากเท่านั้นเขามั่นใจ

จากไออาการได้สักครู่ค่ะ

ผมไปแจ้งความพนักงานสอบสวนก็ต้องสอบข้อเท็จจริง

ตามที่พนักงานสอบสวนให้ถาม

ผมก็ไม่เข้าใจว่ามีความผิดได้อย่างไร

เพราะว่าหน้าที่ของชาวบ้านที่ไปแจ้งความ
พนักงานสอบสวนถามอะไรก็ต้องตอบอย่างนั้น
ส่วนเรื่องที่ทางท่านอายการได้ส่งสำนวนให้กับปปชนะครับ
พลเมืองก็ต้องขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
ก็ต้องร้องขอความเป็นธรรม คือไม่เป็นห่วงนะ ที่ไม่เป็นห่วงเพราะ เรา ทำแต่สิ่งที่ดีๆ
เรื่องจริงทั้งหมดแล้วเราก็ไม่ได้ทุจริต
ดังนั้นเรื่องจริงผมเชื่อมั่นในกระบวนการสารยุติธรรมของเมืองไทยอยู่แล้ว
คิดว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้น ศาลตัดสินอย่างไรผมยอมรับได้อยู่แล้วครับ
รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยอะเราหรือเราจะผิดเราผิดตรงไหน
ความเข้าใจของเขาว่าเราทำผิดเราก็ยังค้นหาความผิดของเรายังไม่เจอ
สารก็คือสารความยุติธรรมก็คือความยุติธรรมถ้าอันไหนไม่ไม่ครบ
เขาก็ตัดสินไม่ได้ แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่า ออกหมายเรียกเราก็ไป
แล้วทำไมถึงออกหมายจับ เราไม่เคยบิดพริ้วเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยเปลี่ยนเวลาให้ด้วย
เราให้ความร่วมมือทุกอย่างเลยแล้วเราก็ไม่เข้าใจ

ตอนนี้ทุกอย่างมองเราว่า
ไม่ดีแต่สิ่งที่ดี
เขาแฝงเข้ามาหาเราเยอะมาก
มั่นใจนะเราซื้อจริงขายจริง
เราคิดว่าพยานแวดล้อม
แล้วเส้นทางลอตเตอรี่ที่มาเนี่ย ก็ชัดเจน

ถนนหนทางที่ลอตเตอรี่เดินมาจากสนามบินน้ำมาถึงเมืองกาญ

เราจึงไม่มีคำอธิบายแล้วเพราะทุกอย่างเราให้ตำรวจไปทั้งหมด
คุณผู้ชมคะคดีที่เราคุยกับท่านรองทรัมป์ไปเมื่อสักครู่นี้
คือคดีที่ครูปีชากับเจ๊บ้าบินโดนแจ้งความ
ข้อหาว่าแจ้งความเท็จใช่ไหมคะ
ซึ่งเรื่องนี้ในชั้นอายการคุณวรยุทธ์พูดตลอดเวลาว่า

โดยร้องขอความเป็นธรรมก็จะมีสิ่งที่ยื่นเข้าไปด้วย
ก็คือพยานบุคคลแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะชี้บอกได้ว่ามันมีน้ำหนัก
ไม่มีน้ำหนักสำหรับสำนวนที่ส่งไปถึงมืออายการ
ก็เท่ากับว่าอันนี้จบ เพราะเมื่อสักครู่นี้รองทรัมป์บอกว่า
ไม่ได้ลงไปดูลึกอะไรเลยดูแค่อำนาจศาลเท่านั้น
ว่าอยู่ในอำนาจศาลหรือไม่ซึ่งคณะกรรมการของอายการ
มองว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจสารยุติธรรมควรจะไปอยู่ในอำนาจของปปช.
ก็เลยส่งกลับไปที่ตำรวจให้ตำรวจดำเนินการต่อ
เพราะฉะนั้นก็พยานหรือผู้เชี่ยวชาญหลักฐานเพิ่มเติมอะไร
ไม่ได้ใช้ใดทั้งสิ้น ก็ก็พิจารณาแค่สำนวนของตำรวจเท่านั้น ครับ

แล้วมันพอมาลงวันเดียวกันกับที่มันครบฝากขังพอดี
ซึ่งทั้งสองท่านได้ได้ประกันตัวนะคะเขาฝากขังพอดี
คือเราต้องคำนวณหรือเปล่าคะว่าต้องจบพอดี
ผลัดว่าจบแล้วไปขังเขาเพิ่มไม่ได้
แล้วคือต้องพอดีกันไหมคะที่อายการออกมาวันนี้ค่ะ
เนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของปปชและขณะนี้เราได้มีการจัดตั้ง
รัฐะเนี่ยได้จัดตั้งศาลปราบปรามทุจริตขึ้นมาต่างหาก แยกออกมาจากศาลอาญา นั้นศาลอาญาก็จะทำคดีอาญาทั่วๆไป ลักวิ่งชิงปล้นฆ่าอะไร ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่พอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ปราบปรามทุจริตแล้วเนี่ย
เราจะมีศาลทุจริตเป็นพิเศษออกไปต่างหาก
คือแยกออกจากอำนาจของสารยุติธรรมเดิม

ทั้งหมดโดยรวมเราเรียกว่าสารยุติธรรม
แต่นี้เราก็ดูว่าพอมันเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ทุจริต

มันก็ต้องไปที่ปปชเพื่อจะส่งต่อไปที่ศาล

แต่ผมต้องเรียนว่าเรามีสำนักงานคดี ปราบปรามทุจริต

ซึ่งอันนี้จะเป็นสำนักงานที่ต้องรับผิดชอบ
รับสำนวนจากปปช เพื่อยื่นฟ้องต่อศาลทุจริตอีกที
โอ้โหขั้นตอนก็จะเท่ากับว่าตอนนี้นะคะส่งจากอายการของสารอาญานะคะ
ไปที่ตำรวจตำรวจเสร็จแล้วตำรวจจะส่งไปที่อายการศาล
ส่งไปที่ปปชไงครับ ส่งไปที่ส่งไปเออใช่ค่ะ
จากตำรวจส่งไปที่ปปชปปชจะส่งไปที่อายการสารปราบทุจริต ถูกครับ
แล้วสารอายการสารปราบทุจริตนี่แหละจะเป็นคนพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
จะต้องพิจารณาว่าพยานหลักฐานต่างๆถ้าเห็นว่าไม่ครบถ้วนก็อาจจะต้องมีการ สอบสวนเพิ่มเติม
โดยให้ทางปปชต้องเรียนว่าอำนาจในเรื่องของการสั่งคดีปราบปรามทุจริต
เนี่ย อาจจะแตกต่างจากคดีอาญาโดยทั่วไป ไม่เหมือนกันเหรอคะ อ๋อ
คือคดีปราบปรามทุจริตเนี่ย พนักงานอัยการเนี่ยจะฟ้องหรือไม่ฟ้องเนี่ยต้องดูทางปปชเนี่ยเป็นหลัก
ถ้าเราเห็นว่าหลักฐานไม่พอเพราะเราจะต้องเป็นคนนำพยานหลักฐานไปสืบในศาล
ถ้าเราเห็นว่าหลักฐานไม่พอเราก็จะขอให้ปปชสอบสวนเพิ่มเติม
สอบสวนเพิ่มเติมกลับมาแล้วถ้าสมมุติเราเห็นว่า เราไปฟ้องศาล
เราไม่สะดวกใจที่จะฟ้องนะฮะเราเห็นว่าหลักฐานไม่น่าจะพอ
อำนาจของอัยการในส่วนนี้อาจจะต่างจากคดีอาญาโดยทั่วไป
ก็คือเราจะสั่งไม่ฟ้องอย่างนั้นไม่ได้
เราก็อาจจะต้อง ขอ ประชุมร่วมกับทางปปช เพื่อจะหาข้อยุติร่วมกันว่า
คดีมันมีหลักฐานเพียงพอไหมที่จะฟ้องศาล
ถ้าในที่สุดอายการยืนยันว่าไม่สามารถฟ้องให้ได้
เพราะเราเห็นว่าหลักฐานไม่พอเนี่ย ปปชก็จะรับสำนวนคืนไป ค่ะ
ถ้าเขายังอยากถ้าปปชยังยืนยันที่จะฟ้องเองเขาก็สามารถไปฟ้องเองได้
คือที่หูนี่ไม่ใช่อะไรนะคะหูใช้เวลาอีกเหมือนกันนะคะ
ต่อให้ไปทาง โอ้คดีนี้ก็ยาวเลยสิคะ ใช่ครับ

ซึ่งยาวเนี่ยคือดิฉันเข้าใจถูกไหมคะรองทรัมป์ว่า
คือดิฉันฟังมาคือคดีแพ่งเขาคากันอยู่ว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
แต่โดยทั่วไปแล้วคดีแพ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา
จะรอคดีอาญาซึ่งคดีอาญาที่รออยู่คือคดีนี้แหละ

แต่นี่เมื่อกี้ย้อนกลับไปพูดที่คุณจอมขวัญถาม
บอกว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมาสั่งคืนสำนวนไปในวันเดียวกับที่การ
หมดผลัดขังหมดฝากขังหมดฝากขังค่ะ
ก็คือเรื่องนี้ต้องเข้าใจว่ามันเป็นคดีอาญาซึ่งมีการควบคุมตัวผู้ต้องหา
เรื่องข้อหาแจ้งความเท็จเนี่ยครูปีชากับเจ๊บ้าบินมีการควบคุมตัวผู้ต้องหา
แม้ว่าในที่สุดเขาจะประกันตัวไปก็ตาม
ทีนี้ การควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยแม้จะมีการประกันตัว
แต่ว่าพนักงานอายการต้องสั่งคดีเนี่ย
ให้ให้ทันภายในระยะเวลาควบคุมตัว
เพราะมันกระทบเกี่ยวกับเสรีภาพของคน
นั่นคือเหตุผลที่ว่าเราจะต้องรีบพิจารณา

สมมุติว่ามันไม่ทันจริงมันก็มีนะหลายคดี

ทันต้องดีกว่าเพื่อจะได้รีบฟ้องเข้าไป
แต่ว่าถ้าไม่ทันก็ต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาไป

นี่ผมพูดถึงหลักทั่วไปนะครับ ทีนี้

จะไม่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหา
นะครับเพราะฉะนั้นปปชก็อาจจะต้อง ใช้เวลาที่จะไต่สวน

แต่อาจจะไม่มีความเร่งรีบหรือเร่งรัดอะไร
เพราะว่ามันไม่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหา

มันจะไปดูกันอีกทีก็ตอนที่ปปชกับอายการเห็นตรงกันว่าต้องฟ้องแหละ
คราวนี้แหละก็อาจจะต้องให้ ทางปปชหรือตำรวจ
ไปตามจับตัวมามาส่งเพื่อจะไปฟ้องศาล

ก็คือคดีที่ตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
กรณีที่ครูปรีชาแจ้งความว่าหมวดจรูนยักยอกของตก
ฉันอาจจะพูด ข้อหาผิดตามหลักกฎหมายนะคะ
อันนี้เนี่ย วันนี้ยังไม่เสร็จ
วันนี้เราแถลงคืนสำนวนไปเฉพาะในส่วนของครูปรีชาที่โดนข้อหาแจ้งความเท็จ
ส่วนคดี ของ หมวดจรูญเรื่องยักยอกของหายเรื่องลักทรัพย์อะไรเนี่ยนะว่า มีการ ของหมวด จรูญค่ะ
เพราะว่าครูปีชาไปแจ้งหมวดจรูนเขาอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
ตำรวจส่งสำนวนมาแล้วแต่เนื่องจากตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
ก็เลยไม่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหา นะครับ ในขณะ เดียวกัน ก็ไม่มีการฝากขังอ๋อเอาแล้ว ทำไมคะ
ก็เขาไม่ฟ้องนี่ครับเขาเห็นว่าไม่ผิด
ต้องควบคุมผู้ต้องหาแล้วมีผลต่อการพิจารณาช้าเร็วเหรอคะ?
ก็ทำให้มันไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรัดอย่างนั้นเพราะว่าไม่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหา
แต่อย่างไรก็ตามเท่าที่ผมทราบนะพอดีผมไม่ใช่เจ้าของสำนวน
มีการสอบเพิ่มอยู่เหมือนกันเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งผลสอบเพิ่มอาจจะยังไม่กลับมาหรือไงเนี่ย
คำว่าสอบเพิ่มคือมันเป็น หมายถึงคดี

เท่ากับว่าอายการเขาเรียกอะไรคะอายการสั่งสอบเพิ่มอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับผมได้ยินมาอย่างนั้นนะ

เอ๊ะ เอ๊ะ คนที่ทำสำนวนบอกอะไรท่านมากกว่านี้ไหมคะ?
เอ๊ะแบบน่าสงสัยว่ามีมูลหรือเอ๊ะมีน้ำหนักหรือเอ๊ะ

ก็ หลักฐานที่เราเห็นทางตำรวจทำมาอาจจะยังไม่
ที่เราอาจจะเห็นว่ายังไม่ครบถ้วนนะครับ
หรือมีประเด็นอะไรบางอย่างที่อาจจะมี

ที่ผ่านตำรวจมาหลายองค์กรเนี่ยมีความขัดแย้งหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
คุณผู้ชมคะที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือคุณวรยุทธ์พยายามจะสื่อให้เห็นว่า

ที่พูดถึงพฤติการของตำรวจ สองถึงสาม นายเกี่ยวกับคดีนี้
หรือว่าอาจจะมองเห็นความขัดแย้งว่าตอนแรกภาคเจ็ดสั่งสรุปอย่างหนึ่ง

พอให้เห็นความไม่ลงกันของข้อสรุปเหล่านี้นะคะ

นี่ค่ะท่าน คดีที่หมวดจรูนถูกกล่าวหาว่ายักยอกของตกอะไรเนี่ยนะคะ
แล้วอายการสั่งสอบเพิ่ม
คืออายการอาจจะเห็นว่าจริงแล้วมันมีมูล
แต่ตำรวจทำสำนวนมาอ่อน

อันนี้ก็เป็นผมต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่เราปฏิบัติกันอยู่ทั่วไปนะครับ
ในการทำคดีอาญาเนี่ยนะครับ
คือบางทีพนักงานสอบสวนอาจจะเห็นว่าที่เขารวบรวมหลักฐานมาเนี่ยครบถ้วนแล้ว ค่ะ
แล้วเขาก็เห็นว่าไม่มีประเด็นอะไรที่เพิ่มเติมนอกจากนี้
เขาก็อาจจะมีความเห็นในทางคดีไป
ไม่ว่าจะสั่งมีความเห็นสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง
ก็เป็นเรื่องปกติที่อายการอาจจะเห็นมุมบางอันนะฮะ
ซึ่งอาจจะตกหล่นไปนะครับ

ไม่ได้บ่งชี้ว่าสุดท้ายแล้วจะสั่งไม่ฟ้อง
หรือสั่งฟ้องอะไรก็ยังไม่ทราบ

แต่ทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นคดีใหญ่นะคะแล้ว

หากล้องวงจรปิดพยายามเหมือนกับดูว่า

คือคนติดตามมากในแง่ของพยานหลักฐาน
เพราะฉะนั้นดิฉันถึงตั้งข้อสังเกตว่า

สำนวนนี้ตำรวจส่งถึงมืออายการโดยที่จะมีอะไรให้สอบเพิ่มได้
มันผ่านมาหมดเลยนะคะผ่านสพเมืองนะคะ
ผ่านจังหวัดผ่านภาคเจ็ดมาถึงสอบสวนกลางสั่งกองปราบทำ
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วที่มันจะหลุดออกไปกระเด็นเม็ดสองเม็ดแล้วนะคะท่าน
อันนี้มันมีสัญญาณอะไรแปลกไหมคะ
ผมยังคงต้องยืนยันว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกตินะครับ ค่ะ
ต้องบอกนิดนึงถ้าเป็นเรื่องลักทรัพย์รับของโจรของตกลนอะไรอย่างที่ว่า
คดีพวกนี้เป็นคดีที่สำนักงานคดีอาญาก็จะไปฟ้องที่ศาลอาญาที่รัชดา
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คดีของครูปรีชาเนี่ยซึ่งมองแล้วเป็นเรื่องของเจ้าพนักงาน
หน้าที่โดยมิชอบเป็นผู้สนับสนุนเนี่ย เราจึงไม่ได้ดูลงไปในเนื้อหา
ไม่มีประเด็นเรื่องสอบเพิ่มไม่สอบเพิ่ม
เราดูแล้วว่าเราเห็นว่าไม่น่าจะอยู่ในอำนาจของพนักงานสอบสวน
แต่ต้องไปส่งปปชเราก็สั่งส่งไป
แต่ว่าคดีรักทรัพย์เนี่ยอันนี้คดีอยู่ในอำนาจของสำนักงานคดียาใช่แน่
เพราะฉะนั้นอ่านละเอียด เพราะฉะนั้นเราก็อ่านละเอียดเราก็ดูเราอาจจะเห็นว่า
ที่ตำรวจสั่งไม่ฟ้องเนี่ยอาจจะยังมีประเด็นที่ต้องดูให้ให้รอบด้าน ค่ะ
มันก็ต้องดูทั้งทั้งสองฝั่งแหละ ทั้งผู้ร้องทุกข์ผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหา นะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าสงสัยเยอะไปเนาะ
ไม่เชิงอย่างนั้นหรอกครับแต่ว่า ก็ต้องดูให้รอบด้านก็เป็นเรื่องปกติ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรไม่ได้แปลว่าอะไรหรอกครับ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ค่ะท่านโฆษกท่านรองโฆษกเดี๋ยวเราคากันแบบนี้ก่อน
ดิฉันไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เราจะได้คุยกันอีกไหมนะคะ
เพราะว่าคงรอดูอยู่สำนวนที่คุณจรูนถูกกล่าวหานะคะ

แถลงค่อนข้างสั้นรายละเอียดไม่เยอะ
แต่จริงข้อสงสัยเพียบเลยนะคะ